เอาล่ะมาดูเรื่องของตำรวจน้ำดีกันบ้าง
ตำรวจคนนี้จะไปเข้าเวรท่านเป็นสายตรวจ ไปเจอคนป่วยอยู่กลางทางนะครับ
รีบพาส่งโรงพยาบาลก่อนเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอยู่นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยว ไปลง
นี่คือหมู่รุดครับ หมู่รุดตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองต้องอ่านดังๆหน่อยนะฮะท่านเป็นตำรวจน้ำดี
โพสต์คลิปขณะที่ท่านเนี่ยขี่รถจะมาเข้าเวร กระทั่งมาถึงตึกแถวนะฮะแห่งหนึ่งเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กับผู้หญิงสูงอายุแล้วก็ตะโกนเรียกให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
คือผู้ชายเนี่ยป่วยอาการเริ่มหนัก แล้วเรียกรถมานานแล้วแต่ไม่มีรถมานะครับหมายถึงรถพยาบาลนะนะ
จากนั้นหมู่รุธครับ ก็ให้ผู้ชายที่ป่วยขึ้นนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์สายตรวจแล้วบอกกับผู้หญิงสูงอายุบอกรอที่นี่ก่อนนะ
หลังจากนั้นครับรีบบิดพาผู้ชายนะครับไปโรงพยาบาลเลยระหว่างทางเห็นผู้ป่วยเริ่มอาการไม่ดีขอย้อนสอนยังขออนุญาตเลยนะ
ผมขอย้อนสอนหน่อยย้อนสอนฟื๊ดไปที่หน้าห้องฉุกเฉินเลยผู้ป่วยถึงมือหมอครับ
ชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้ชื่นชมตำรวจนายนี้เป็นอย่างมากฮะแล้วบอกว่าเป็นตำรวจน้ำดีอยากให้ประเทศไทยมีตำรวจแบบนี้เยอะ
จริงๆตำรวจดีมีเยอะกว่าตำรวจไม่ดีครับคุณผู้ชม ขณะที่ผู้โพสต์เข้ามาคอมเมนต์บอกยินดีรับใช้ประชาชนด้วยใจครับ
เรียกตำรวจตำรวจผมก็นึกว่าแบบวัยรุ่นวัยรุ่นแบบเรียกกวนประมาณนี้ครับแล้วก็ผมก็ดูแล้วก็แบบเขาก็บอกว่า
ให้พี่เขาจับเราตลอดกอดกอดไว้เลยครับพี่ นายทรงธรรมอายุสี่สิบห้าปีคนป่วยเนี่ยฮะพี่คนนี้
เล่าบอกว่าตัวพี่เขามีโรคประจำตัว
ถ้าอากาศเย็นมากๆนะใครเป็นบ้างคุณผู้ชม

ก็เลยรีบโทรไปแจ้งขอรถโรงพยาบาลให้มารับนะครับ
ระหว่างรอรถพยาบาลอาการหนักขึ้นหนักขึ้น
พอเห็นตำรวจผ่านมาตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
ให้พาไปส่งโรงพยาบาลแม่ทันท่วงที
เขาขอขอบคุณหมู่รุษตำรวจน้ำใจงามนะครับ
ที่ช่วยเหลือจนเขาปลอดภัยครับ
นาทีชีวิตก็ได้หมู่รุดนี่แหละค่ะมาช่วยเอาไว้นะคะ